ผลชนสูตรคุณแม่ก็คือไปทำร้อยไหมแต่ซี่โครงหักครึ่งหนึ่ง
เหตุผลการเสียชีวิตก็คือตับแตก คุณแม่ก็เป็น เป็นเสาหลัก
นะคะของของครอบครัวด้วยนะคะทั้งทางจิตใจทางแบบ ดูแลหลาน
ดูแลธุรกิจลูกทุกคนอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นแบบ เรื่องนี้เราจะฟ้องเท่าไหร่ก็คงประเมินค่าไม่ได้
ของเราจริงคือเราต้องการความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วเราต้องการความเป็นธรรมนะคะ
แล้วก็ ก่อนหน้านี้มีการเปิดโอกาสให้คุณหมอมาคุยนัดมาสองรอบคุณหมอไม่มาเลย นะคะ
แบบ ขนาดตำรวจนัดมาคุณหมอก็ไม่มานะคะแล้วก็ ก็คุณหมอคุณหมอไม่มาเลยอะค่ะเราก็ไม่มีทางเลือกอื่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพาดหัวข่าวเนี่ยตัวเลขมันน่าตกใจนะคะ

จะมีการเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยตัวเลขน่าตกใจจริงแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยคือ
เอาอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของการดูแลตัวเองนะคะ
ความสวยความงามจะทราบอยู่แล้วว่าคลินิกนี้ก็เป็นคลินิกของคุณหมอดังนะคะ
แล้วก็ลูกค้าก็มากมายนะคะในขณะที่ผู้เสียหายเองก็เป็นครอบครัวอยู่ในแวดวงธุรกิจเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขอย่างที่ลูกสาวคนหนึ่งของบ้านบอกนะคะ
คือว่า คือคุณแม่เป็นเสาหลักของธุรกิจของครอบครัวเพราะฉะนั้นการเรียกค่าเสียหายก็เลย ตัวเลขสูงนะคะ
แต่ทีนี้ประเด็นเนี่ยค่ะที่เราพาดหัวเอาไว้เนี่ยคือจริงแล้วเนี่ยมันซ้อนเข้าไปอีกทีนึงนะคะ
คือการเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มาจากการไปทำหน้านะคะอันนี้เอาเบื้องต้นจากการชนะสูตรก่อนนะคะ
การชนสูตรเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าการไปทำร้อยไหมแล้วเสียชีวิตจากการร้อยไหมไม่ใช่
แต่ว่าอาการที่ต่อจากการร้อยไหมนะคะยังไม่ได้เกิดการร้อยไหมด้วยซ้ำไปนะคะ
มีการฉีดยาชาแล้วก็เกิดผิดปกติขึ้นมาแล้วก็มีการช่วยชีวิต ผู้ตาย
แต่ว่าการช่วยชีวิตนี้เนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าควรจะเรียงลำดับว่า
การเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดในขั้นตอนไหนกันแน่คือมันเหลื่อมกันไปเหลื่อมกันมาอยู่อย่างนี้นะคะ
ส่วนผลชนสูตรที่ออกมาเบื้องต้นจะสรุปว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายการ
ทีนี้ในส่วนของสถานพยาบาลเนี่ยนะคะถ้าตามข่าวก็จะเห็นได้ว่าสถานพยาบาลที่เกิดเหตุ
ก็ถูกปิดแล้วเรียบร้อยนะคะเพียงแต่ว่าจริงแล้วตัวคุณหมอเองไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ก็ยังเปิดทำการตามปกติบอกตั้งแต่ต้นรายการก่อนเพราะว่า
จริงแล้วเวลามีคดีแบบนี้ต้องบอกนะคะว่าเราติดต่อทั้งสองฝั่ง
ฝั่งหนึ่งมาฝั่งผู้เสียหายฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาในรายการพร้อมทนายนะคะ
แล้วก็ทางทีมงานโทรศัพท์ไปหาทางคุณหมอซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้นะคะ
เป็นเลขารับเราโทรไปสองครั้งเลขาเป็นเป็นผู้ชายนะคะรับสองครั้ง
แล้วก็บอกว่าจะเรียนคุณหมอให้ก็ยังไม่มีการติดต่อกลับมา
แล้วก็ครั้งที่สองที่เราโทรไปก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวระหว่างรายการ
เราจะติดต่อระหว่างรายการอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า
แต่ถ้าได้จะดีมากเพราะว่าคุณหมอก็จะต้องได้พูดด้วย
แล้วก็ตามที่ผู้เสียหายบอกนักข่าวตั้งแต่ต้นรายการก็คือว่า
มีการนัดคุยแต่ว่าทนายมาแต่ตัวคุณหมอยังไม่มานะคะ
เบื้องต้นเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตุลาคมค่ะคุณผู้ชม สิบเอ็ด ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็มีการสอบคือมันต้องสอบทั้งในส่วนของหมอเองด้วยนะคะแพทยศภานะคะ
ไปแล้วเรียบร้อยพ้นจากชั้นตำรวจไปอยู่ชั้นอายการส่วนที่มาเป็นข่าวอีกรอบคือ
แพ่งเลยมีตัวเลขสองร้อยล้านให้เห็น
วันนี้คุยกันกับเราในรายการสองท่านนะคะ
ท่านแรกค่ะเป็นทนายความประจำบริษัทที่ปรึกษากฎหมาย
ปัธมาแอนด์แอสโซซิเอตจำกัดนะคะ
คุณจรุงศักดิ์ชะโกติ
และอีกหนึ่งท่านเป็นหนึ่งใน ลูกของผู้ตาย ที่เกิดเหตุนะคะ
เธอออกมาคนเดียวนะคะเป็นน้องออกมาคนเดียว
คือคุณอนิชาประชาเสรีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งแน่
เพราะว่าจริงแล้วเหมือนเหตุการณ์มันก็เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะ
มันก็ยังไม่ครบปีเต็มนะคะ
ยังสะเทือนใจอยู่อยู่แล้ว ใช่ไหมคะอ่า มากค่ะ
กลับมาเป็นข่าวอีกทำให้ต้องกลับมาพูดใหม่ทั้งหมดเลย
ขออภัยเพราะเดี๋ยวเราคงต้องเล่ากันใหม่
อีกรอบหนึ่งนะคะทนายค่ะทนายจรุงศักดิ์ค่ะคือรอบล่าสุดนี้เนี่ย
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของคดีอาญาใดก็เป็นไปตามขั้นตอน
ตอนนี้จากตำรวจนะคะชั้นพนักงานสอบสวนก็ไปอายการแล้ว

ทีนี้ที่เป็นข่าวอีกรอบคือแพ่ง

คือถ้าในมุมมองของของเราคือว่าเราคิดว่าในส่วนแพ่งเนี่ย

เพราะมันอาจจะทำอะไรให้คดีอาญามันขยับขึ้นด้วยอะไรด้วยนะครับ

จริงการเรียกร้องค่าเสียหายเกิดขึ้นตอนพิพากษาคดีอาญาได้ไหมคะ?
ได้ครับสามารถเรียกร้องในส่วนของอาญาได้อยู่แล้ว
แล้วที่ออกมาเป็นแพ่งอีกคดีหนึ่งเพราะอะไร
เป็นเรื่องเป็นฟ้องคดีแพ่งผู้บริโภคครับ ครับอ๋อ
คือดิฉันนึกว่ามีปัญหาเรื่องคดีอาญาไม่มี
คือแค่ฟ้องตามสิทธิ์ว่าแยกฟ้องแพ่งก็คือฟ้อง

ก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่า เจรจากันไม่ได้หรือหรือมีคะ
เรื่องเจรจาจริงแล้ว คงจะต้องให้ทางผู้เสียหายเล่านะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะมีตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน
แต่ถ้าตามที่คุณอนิชาให้สัมภาษณ์นักข่าวเอาไว้เนี่ย
คือเคยมีการนัดเจอกันอยู่สองครั้ง

สองครั้งนี่นับตั้งแต่สิบเอ็ดตุลาเลยตั้งแต่เกิดเหตุเลยเนี่ยเหรอคะ ค่ะ

ตอนแรกคุณหมอมีการติดต่อมานะคะไม่ใช่ไม่มีเลย

แต่ทางครอบครัวก็บอกว่าโอเคเราเรายังไม่อยากตีความอะไรทั้งสิ้น
เราขอเห็นผลชนสูตรก่อน
เพราะว่าไปคุยตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วสิ่งที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดอะไรนะคะ
ซึ่งผลชนะสูตรเนี่ยจ๊ะก็ต้องบอกว่าใช้เวลาเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะคะ
ทีนี้พอพอผลเอ่อเราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอรอผลชันสูตรเราถึงจะจะจะคุยกันละกัน
ทีนี้พอผลชนสูตรออกมาปุ๊บได้มีการนัดนะคะ
แต่พอนัดแล้ววันที่จะนัดกันเนี่ยหรือวันก่อนที่จะนัดกันเนี่ยค่ะ
คุณหมอได้มีส่งข้อความมาแล้วก็บอกว่าเขาไม่สะดวก เขายุ่งเขาไม่มา ค่ะ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็คุณหมอก็เงียบหายไปเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่าติดต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้วได้มีการพูดตอบกลับไปในข้อความกันไหมคะว่าแล้วเอายังไงคะ

คนที่ติดต่อเขาติดต่อมาผ่านผ่านลูกน้องของพี่สาวอีกทีนึงอะค่ะเป็น
เป็นคนที่ทำงานร่วมกันกับพี่สาวอีกทีหนึ่ง คือ อ๋ออ๋อค่ะ
ตามที่จะเข้าใจคือโทรกลับไปแล้วคุณหมอก็ไม่รับแล้ว
ไม่รับแล้วนะคะพอไม่รับเราก็มองว่าโอเคถ้าคุณหมอไม่อยากคุย เราก็คงต้อง ทำไปตามกระบวนการที่มันต้องเป็นไปก่อน
ซึ่ง จ๋าก็ต้องเรียนแบบนี้ว่าเราเข้าใจว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เราก็เลยเปิดโอกาสว่าเหมือนเหมือนเราเราก็คิดใจเขาใจเราอะค่ะว่าถ้าวันนี้เราเป็นเราเป็นเขาเราก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เราก็มองว่าโอเค มีการสื่อสารกับคุณหมอว่า คือมาคุยกันเลยมาพูดกันตรงๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
เพราะเราแค่อยากได้ความเป็นจริง อะเราแค่อยากได้ความเป็นจริง ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บคุณหมอบอกว่าไม่ว่าง
จะว่าเป็นใครใครก็สะดุ้งเนาะบอกไม่สะดวก อืม เอ่อ ทางเราก็ตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยเรื่องสำคัญแบบนี้ไม่สะดวก
เดี๋ยวฉันปูให้คุณผู้ชมนิดนึงนะคะคือการการที่คุณแม่ ขออภัยนะคะต้องพูดถึงคุณแม่อยู่ เยอะมากใน รายการ มันมัน ค่ะ ค่ะได้ ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
มันก็จะไปสะกิด คุณแม่ไป ไปทำกับคุณหมอคนนี้ ไม่ใช่ครั้งแรก เข้าใจค่ะเข้าใจ

เป็นลูกค้าคุณหมอมานานยังคะ
ก็เป็นปีนะคะ แต่คุณแม่เขาไม่ได้ไปบ่อยอะค่ะ เหมือนแบบคือคือคือจะต้องเท้าความแบบนี้ก่อนว่าว่าว่าคุณแม่จริง ๆ เนี่ย คือบางคนได้ยินคำว่า เจ็ดสิบสอง แล้วอาจจะตกใจ
ว่าแบบอุ้ยเจ็ดสิบสองทำไมต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ดาก็ต้องเรียนตามตรงว่าเหมือนเหมือนให้นึกถึงวันนี้ เจ็ดสิบสอง ก็มีหลายแบบอะค่ะ

ใช่ค่ะ คือไม่ได้ทีอาจจะปีหนึ่งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไปเพื่อ เหมือนไปเพื่อเพื่อเพื่อ รักษาระดับขอขอขอใช้คำนี้ดีกว่าค่ะรักษาระดับ ซึ่งซึ่ง ร้อยถ้าใครรู้จักเรื่องร้อยไหมเนี่ยซึ่งไม่เคยทำนะคะเอางี้ก่อน แต่ก็จะเป็นเรื่องค่อนข้างปกติ ธรรมดาเลย เพราะวันอ่าอ่าค่ะอืม นั้นมันก็เป็นวันหนึ่งที่เหมือนอะคุณหมอคุณคุณแม่จะไปหาหมอแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเย็นนั้นน่ะทุกคนก็จะกลับมาเจอกันที่บ้านแล้วก็กินข้าวคือเป็นวันปกติ คุณแม่ ค่ะ
ไปตั้งแต่สี่โมงเย็นจริงๆเราวางแผนกันด้วยซ้ำเราคิดกันอยู่แล้วว่าทุ่มขวากินข้าว คือคุณแม่เขาจะวางแผนอย่างนี้อยู่แล้วว่าเออกลับมาทันทานข้าวกับทุกคน มันก็เป็นวันธรรมดาหนึ่งวัน อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อืมเอ่อเท่าเท่าที่ฟังคือคุณแม่ก็เคยรักษากับคุณหมออยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างน้อยก็หน่วยเป็นปี เพราะฉะนั้นการไปรอบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก และการไปร้อยไหมก็ไม่ใช่การร้อยไหมครั้งแรกโดยคุณหมอคนนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการร้อยไหมเอาเอาจริงๆนะคะถ้าเป็นเรื่องของ
การร้อยไหมกับคุณแม่จะไม่รู้ อาจจะ ไม่รู้นะคะเพราะว่าบางทีคุณแม่ไปเราก็ไม่ได้ถามว่าคุณแม่ทำอะไรบ้างอะ อะ อ่า ค่ะ งั้นเอาใหม่ คุณแม่คุณแม่ให้คุณหมอคนนี้เป็นคนดูแล อยู่แล้วแต่จะด้วยวิธีไหนก่อนหน้าครั้งนี้ที่ผ่านมาไม่แน่ใจ ใช้ใช้คำนี้ดีกว่า อ่าไม่แน่ใจอ่าอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะปกติคุณ แม่เขาไม่ได้ทำอะไรที่ใหญ่ใหญ่โตอลังการอยู่แล้วค่ะแกก็จะทำ ซึ่งคนในครอบครัวค่ะคนในครอบครัวคนอื่นๆเช่นลูกๆหรือว่าจะเป็นเลขาคุณแม่หรือคนติดตามก็แล้วแต่รู้จักคุณหมอคนนี้
อยู่แล้วไหมคะ แล้วคุณกำลังจะถามว่าคือความสัมพันธ์เป็นยังไงเพราะว่าบางบางครั้งนะคะการดูแลกันอาจจะสนิทสนมกันอะ ส่งข้อความคุยกันโทร คุยกันปรึกษากันคือความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ รู้จักอยู่แล้วค่ะ ตัวจ๊ะเองก็เคยเจอค่ะ ค่ะ ค่ะ คือจริงๆจริงๆจะต้องบอกแบบนี้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยคุณแม่ไม่ได้สนิทมาก นะคะแต่ว่าพี่สาวจะมีพูดคุย อ่า ค่

กิดเหตุกับคุณแม่ใหม่ๆ นะคะ คุณหมอมาถามไถ่ จะเรียกว่ามาแสดงความเสียใจมา เขาเรียกมันมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะค่ะช่วงนั้น มีเยอะไหมคะ ค่ะ เออค่ะ เออคุณหมอเนี่ยจะต้องบอกแบบนี้ว่าคุณหมอเนี่ยเอ่อขอมางานศพ คืองานศพของที่บ้านจ๊ะเนี่ยจะไม่ได้เป็นเหมือนเลี้ยงพระยาวเพราะว่าเราเราพุทธด้วยฮินดูด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะจะทำพิธีวันนั้นแล้วจบเลย อะคุณหมอขออนุญาตมาเราก็บอกโอเคอยากมาก็มาเพราะเราเราเหมือนที่ตาบอกอะค่ะเราก็รู้สึกอ่า ค่ะ อืม ว่า ไม่มีใครอยากให้

ก็ได้มีการคุยกับเราว่าไม่คิดจะเจรจากับคุณหมอหรอ ซึ่งทางเราก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเราเคยมีการนัด แต่คุณหมอไม่มา นะคะ ทางทางเอ่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ก็เขาก็อยากจะช่วยอะนะคะก็ก็ถามว่าจะให้ทางเรานัดให้ไหม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นัดให้ นะคะ ในวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือนัดที่ค่ะ อ่า สอนอ ทนายคุณหมอมาค่ะ แต่คุณหมอไม่มาค่ะ และตัวทนายคุณหมอเองก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าคุณหมอจะไม่มา ค่ะ

รับฟังคือ เราเราไม่คิดจะตอบอะไรอยู่แล้ววินาทีนั้นแต่เรายินดีรับฟัง แต่พอเจ้าหน้าที่โทรไปหาทนายเขาอีกทีคือไม่รับโทรศัพท์แล้วค่ะ คือหายตัวไปเลยจ้าว่าทนายก็อาจจะตกใจ ค่ะ ค่ะ อืมคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือถ้าถ้าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงก็จะทราบว่าจริงๆคุณหมอท่านนี้ก็ก็ชื่อเสียงก็ใช้ได้เลยนะคะเป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงเลยแหละทีเดียวนะคะ
เรียนกลับมาที่ทนายจรุงศักดิ์ก่อนค่ะคือจนถึงณตอนนี้เนี่ยผลชันสูตรออกแล้ว ไม่ไม่ใช่ผลชันสูตรเบื้องต้นใช่ไหมคะคือเป็นผลชันสูตรออกแล้วเรียบร้อยออกแล้วครับครับเป็นของ สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ค่ะคือเรียนเข้าใจถูกไหมคะว่าคืออย่างอย่างพาดหัวข่าวเนี่ยจะบอกว่าร้อยไหมเสียชีวิตคือจริงๆแล้วไม่ใช่ ตามผลชันสูตรคือไม่ได้เสียชีวิตจากขั้นตอนการร้อยไหม ที่ใบหน้าไม่ใช่ แต่ทีนี้มันมีสิ่งที่เกี่ยวกับใบหน้าก็คือว่าก่อนที่จะเกิดการร้อย ไม่ใช่
ว่ามีผลต่อการเสียชีวิต

มันเป็นเรื่องของทางพนักงานสอบสวนจะสอบแพทย์นะฮะ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องพยานผู้เชี่ยวชาญ

ครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องของยาชาวงเล็บไว้ก่อน
ว่ามีผลต่อการเสียชีวิตหรือไม่อันนี้วงเล็บไว้ก่อนนะคะ

ในผลชนสูตรหรือว่าโดยลักษณะที่ได้รับการบอกกล่าวมาเนี่ย
คือผู้ ผู้ป่วยเนี่ยนะคะ คือได้รับยาชา แล้วหมดสติ หมดสติ
หลังจากได้รับยาชาเท่านั้นใช่ไหมคะ

มีอาการบอกอย่างละเอียดไหมคะว่าอาการเป็นยังไงคือ
คือถ้าเอาตามข่าวในยี่สิบสี่เข็มดิฉันไม่ได้อยู่ในแวดวงนะ
แต่ดิฉันก็ไม่คุ้นตัวเลขนี้เท่าไหร่นะคะ
คือแต่ไอ้แปะยาชาอะไรอย่างนี้เราคุ้นแปะยาชาก่อนที่จะทำขั้นตอนอื่น
คือมีรายละเอียดไหมคะว่าฉีดยังไงเกิดขึ้นในเข็มไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือจะต้องบอกเลยว่าว่าณวินาทีที่เราไปถึงนะคะซึ่ง
ซึ่งก็หลังจากนั้นนานแล้วนะคะ
ด้วยความที่เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเราไม่ทราบขั้นตอน นะ อืม
เราไม่ทราบขั้นตอนสิ่งที่เรารู้ก็คือได้มีการฉีดยาชานะคะ
เราไม่รู้ว่าจำนวนใช่หรือเปล่า
เอาเอางี้นะคะเพราะว่าของพวกนี้เราไม่สามารถรู้ได้
ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญที่รู้เหมือนเหมือนเหมือนสมมติ
นึกว่าถ้าเกิดวันนี้เราไปหาหมอค่ะหมอต้องทราบว่า
จำนวนนี้อายุเท่านี้ น้ำหนักเท่านี้อะไรแบบนี้
ใช่กับเราไหมทำได้ไหมถูกไหมคะเพราะฉะนั้น
เราไม่ไม่อันนี้จะไม่สามารถ ไม่สามารถจะให้ให้ความคิดเห็นได้
แต่ถามว่าคุณแม่หลับไปก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
หรือว่าหลัง อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่แน่ใจ
อีกนิดนึงก็คือว่าในผลชนสูตรไม่ไม่แน่ใจว่าจะตีความได้
ว่ายาชาเกี่ยวหรือเปล่านะคะแต่ทีนี้มีการพูดถึงไหมคะ
ว่า หมดสติไปหัวใจหยุดเต้น หรือว่าหยุดหายใจ
คือเกิดขึ้นตอนไหนคือมันมีลำดับให้เห็นชัดเจนไหมคะ
หรือว่าในผลชนสูตรบอกไหมคะว่าการเสียชีวิตเกิดขึ้น
ระหว่างที่หมดสติหรือเกิดขึ้นเพราะการช่วยชีวิตจากการหมดสติ

แต่ว่ามันจะบอกสาเหตุเฉยว่าทำไมผู้เสียหายถึงเสียชีวิต
คือเพราะว่าถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยนะคะเท่ากับว่ามันเกิดจากขั้นตอนอันนี้
อันนี้เราแปลความจากอาการที่บอกคือมันเกิดจากขั้นตอนการช่วยชีวิตนะคะ
เพราะคืออวัยวะภายในคือน่าจะมาจากการปั๊ม น่าจะมา
ใช่ไหมคะคืออันนี้เข้าใจตรงกันแบบนี้ว่าน่าจะมาจากการปั๊ม ใช่ไหมคะมันเลยเกิดที่อวัยวะในในส่วนที่เกี่ยวกับการปั๊มหมดเลยจากข่าวอื่นถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็จะพูดถึง ใช่ครับ
ขึ้นเสียชีวิตเพราะ

คือผลชนะสูตรลักษณะแบบนี้ครับ
มันจะต้องมีพยานผู้เชี่ยวชาญมาประกอบอีกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชั้นสืบพยานของชั้นแพทยสภาก็ตาม
ตำรวจก่อนส่งให้อายการสรุปให้กับทางครอบครัวฟังไหมคะ

เดี๋ยวถ้างั้นจะย้อนกลับไปใช่ไหมคะเดี๋ยวมาไล่ลำดับกันใหม่
เดี๋ยวขอโฆษณาเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้ต่อเนื่องยาวเลยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่นะคะแจ้งให้ทราบก่อนว่าเราติดต่อกับทางสอนอพื้นที่ด้วยนะคะ
แต่สนพื้นที่บอกว่าก็หลุดจากขั้นตอนของพนักงานสอบสวนคือตำรวจไปแล้ว
เพราะฉะนั้นไปอยู่ในชั้นอายการนะคะ
ในขณะที่ระหว่างรายการจะยังคงติดต่อไปที่ตัวคุณหมอ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยรับหรือว่าจะได้คุยกับคุณหมอก็แล้วแต่

คุณผู้ชมคะถ้าเอาตามข่าวเนี่ยนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนนะคะ

ทางคุณอนิชาบอกไว้ว่าคือก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่ามีวิธีการแบบนี้มาก่อนแล้วหรือเปล่า
เวลาที่คุณแม่ไปหาคุณหมอท่านนี้นะคะ
แล้วก็เอาตามข่าวเช่นเดียวกันนะคะที่บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
มีเลือดข้างในช่องท้องซี่โครงหักหลายซี่
แล้วก็ตับกลีบซ้ายฉีกขาดอย่างรุนแรง
ทีนี้พอดูกลุ่มแบบนี้นะคะเวลาอ่านรายลักษรแบบนี้คือ
เท่ากับ เรียนเข้าใจถูกไหมว่าเท่ากับว่าจริงแล้ว
อาการที่เกิดขึ้นกำลังจะบอกเราว่า
คุณแม่น่าจะเสียชีวิตไประหว่างที่มีการช่วยชีวิตหลังจากสลบ

ถ้าดูตามผลชนะสูตรเราก็ตีความแบบนั้นค่ะ
เอาแบบนี้ก่อน ทีนี้ส่วนของคดีอาญาเนี่ยนะคะ
คือจะอธิบายแบบนี้หรือไม่เนี่ยต้องไปเกิดขึ้นในชั้นศาลแล้วถูกไหมคะทนาย ใช่ค่ะ
อันนี้จะถามหมอได้ว่าอันนี้มันแปลแบบนี้หรือเปล่า

ตอนให้ยาก่อนที่จะเริ่มกู้ชีพหรือใดก็แล้วแต่นะคะ
ย้อนกลับไปก่อน เอาตอนรับแจ้ง
คนที่ได้รับแจ้งก่อนเลยคนแรกเนี่ยคือกู้ภัยตำรวจ
พี่สาวค่ะ พี่สาวจ๋าค่ะ

คือจะจะเรียงระดับใช่ค่ะพี่สาวคนโต
แล้วเรื่องระดับแบบนี้ก่อนค่ะ คุณแม่เนี่ยไปถึงคลินิกตั้งแต่ก่อนสี่โมง

คุณแม่ไปถึงตั้งแต่ก่อนสี่โมง เพราะว่าวันนั้นมีคนขับไปด้วยนะคะ
แล้วก็คุณแม่จะมีนิสัยหนึ่งก็คือมือชอบโดนโทรศัพท์
แล้วดันไปถ่ายเท้าตัวเองตอนเดินขึ้นคลินิก

ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้อยู่แล้วว่าถึงก่อนสี่โมง

ทีนี้คำถามคือระหว่างสี่โมงกับหกโมงกว่า

โทรศัพท์แรกที่เข้ามาเนี่ยคือประมาณ หกโมง
น่าจะประมาณหกโมงห้านาทีหกโมงหกนาที
เพราะว่า พอพี่สาวจะได้รับแจ้งปุ๊บเนี่ย

ก็คือหกโมงแปดนาทีจำได้ขึ้นใจเลยค่ะ

ซึ่งตามที่เข้าใจเนี่ยก็คือคุณหมอโทรมา

ตอนนี้คุณแม่ได้มีการแบบเหมือนหัวใจหยุดเต้น

เฮ้ยแล้วถ้าคุณหมอออกมาโทรศัพท์แล้วใครช่วยอยู่อะ
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยมีพยาบาลดูอยู่
เพราะว่าผู้ช่วยเขาไม่กล้าโทร
ย้อนกลับไปก่อนนะคะ คุณแม่อยู่กับคนกี่คนคะ ค่ะ
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย
แต่ถ้าถ้าฟังจากอย่างนี้ที่เล่า ก็จะมีคุณหมอ
มีพยาบาลนะคะแล้วก็มีพยาบาลผู้ช่วยค่ะ
แล้วก็น่าจะมีผู้ช่วยของคุณหมอสตาฟ
เป็นพนักงานที่อยู่ในในคลินิก
แต่ที่แน่ตอนที่ได้รับสายแรกเนี่ยคุณหมอเป็นคนโทรเอง

ว่าว่าตอนที่ช่วยคือช่วยแบบไหนทำอะไรไปบ้างใครเป็นคนทำ
พี่สาวถามอย่างเดียวว่าแล้วตอนนี้ถ้าคุณหมอมาอยู่ข้างนอกอะ
ใครช่วยแม่อยู่ทำไมถึงออกมาโทรทำไมไม่ให้คนอื่นโทร
และมีการโทรหารถฉุกเฉินหรือยัง
คุณหมอบอกว่าพยายามโทรไปแล้วครับแต่ไม่มีใครมา
ค่ะค่ะ ค่ะ ทีนี้
พี่สาวเขาก็เลยถามว่าโทรหาใครนะคะเขาก็บอกว่าโทรหาคลินิกใกล้
อะไรแบบนี้ซึ่งในจังหวะแบบนั้นมันไม่ใช่จังหวะที่
อะอันนี้ตีความเองนะคะ ไม่ใช่จังหวะที่
คือคุณต้องไปโทรหาใครที่มันเป็นฉุกเฉินหรือโรงพยาบาลหรือหรือใครที่จะรับมือได้อะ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

ไม่อนุญาตให้เราดูแต่มีการพูดคุยกันว่าก็
จะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการสอบพยานทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ผิดพรบสถานพยาบาลครับ สถานพยาบาลฉันขอยกเอาไว้แล้วกันนะครับ
มีคุณหมอคนเดียวครับ ในสำนวนพนักงานสอบสวนนะครับ ดิฉันตีความถูกไหม

ที่มีส่วนต่อเลือดข้างในช่องท้องซี่โครงหักหลายซี่ ตับกลีบซ้ายฉีกขาดอย่างรุนแรง

ก็คือก็คุณหมอนั่นแหละเป็นคนทำ
แล้วในจังหวะที่โทรหาครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือ ตีความเอานะคะ หยุดทำแล้ว ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ได้คุยกันหลังจากนั้นไหมคะหรือในสำนวนบอกเลยไหมคะ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบในสำนวนรายละเอียดบางอย่างคงเป็นส่วนของพนักงานสอบสวน
เพียงแต่ว่าเราน่าจะคาดเดาได้ว่าคุณหมอควรจะอยู่กับคนไข้มากกว่า ที่จะออกมาโทรศัพท์
ถูกไหมครับ หน้าที่ในการโทรศัพท์น่าจะเป็นผู้ช่วยมากกว่า
หรือ เรียกทีมฉุกเฉินเพราะเขาคงไม่มีความชำนาญในการช่วยเหลือ
แต่คนเป็นหมอพื้นฐานต้องรู้อยู่แล้วป่ะคะ?
อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่อง แพทย์ฉุกเฉิน อาจจะเรื่องความเชี่ยวชาญใช่ไหมความเชี่ยวชาญ
ทีนี้ในส่วนของสำนวนเองเนี่ยค่ะทนายตามปกติเวลาที่ฉันทำข่าว
เขาก็รู้กันนะว่าบอกยังไงบ้างเพราะเอาไว้สู้กัน
หรือหรือรู้แล้วไม่ต้องบอกดิฉันก็ได้นะคะแต่เรารู้รายละเอียดเรื่องของการให้การแล้วใช่ไหมคะ
ก็มีมีคุยแค่คุยพนักงานสอบสวนฮะสำนวนผมยังไม่ได้ไม่ได้ดูทั้งหมดครับผม
ซึ่งมีความเป็นห่วงในสำนวนอาญาไหมคะ
ในส่วนของสำนวนอาญาผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นห่วงเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนเขาหลังจากเกิดเหตุ
เขาก็มีการสอบสวนอย่างละเอียดนะครับไม่ว่าเป็นพยานวัตถุหรือพยานบุคคลก็ตาม
ตัวตัวผมเองค่อนข้างจะมีความมั่นใจพอสมควร
ทีนี้มาเรื่องสถานพยาบาลคือเรียนเข้าใจถูกนะคะ
คือถ้าพูดถึงของคุณหมอคนนี้เนี่ยมีสองที่ณตอนที่เกิดเหตุมีสองที่

แต่ว่าจุดที่ไปเกิดเหตุที่คุณแม่ไปเกิดเหตุเนี่ยคืออยู่บนคอนโดอยู่บนตึก
ซึ่งหลังจากนั้นตึกก็โดนด้วยเพราะว่าสาธารณูปโภคมันไม่ไม่ตรงตามที่ควรจะเป็นใช่ไหมคะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ปุ๊บ สาขาที่คุณแม่เกิดเหตุปิด
แต่ว่าสาขาใหญ่สาขาแรกของคุณหมอยังอยู่
แล้วที่ฉันเข้าใจถูกไหมว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ยังเปิดทำการอยู่
ตามที่เข้าใจคือแบบนั้นนะคะ แต่แต่แต่ไม่ได้ไปเองนะคะ เข้าใจว่ายังไง
ก็เลยไม่ทราบแต่ตามที่ฟังฟังมาก็คือน่าจะเป็นประมาณนั้น
ซึ่งถ้า ถ้าคดีอาญาไปถึงอายการแล้วเท่ากับว่าผลสอบแพทยสภา
อะไรต้องเกิดก่อนคะระหว่างระหว่างแพทยสภาสอบสอบผลสอบหมอกับตำรวจทำสำนวนส่งอัยการ

จริงแล้วคดีเกี่ยวกับแพทย์เนี่ยเขามีข้อตกลงระหว่าง
พนักงานสอบสวนพนักงานอายการกับแพทยสภาอยู่แล้วนะครับ
ให้รอเท่าที่ผมรู้มานะครับให้รอฟังผลแพทยสภาก่อน
อ่า แต่ของแพทยสภาเนี่ยจบแค่ชุดเล็ก

อ้าวแล้วตกลงอาญาไม่ต้องรอแพทยสภาแล้วเหรอคะ
คือจริงโดยหลักเนี่ยเขามีเขาลักษณะเขาเรียกข้อตกลง
แต่ตอนนี้การฟ้องคดีนี้มันเป็นลักษณะของการประมาท

รายละเอียดของแพทย์สภาเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามีการสอบสวนถึงไหนแล้ว

แล้วตอนแรกที่มันมีข่าวตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยนะคะว่า
หาชื่อหมอไม่เจอตัวหมอเนี่ยถูกกฎหมายไหม
ตกลงจบแล้วนะคะคือคุณหมอมีตัวตนจริง

แต่ที่โดนเนี่ยคือโดนสถานประกอบการแห่งที่สองที่เกิดเหตุ
ทีนี้เดี๋ยวจะได้คุย
เราก็ขอไปทางแพทยศภาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
จากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

แต่ทีนี้ค่ะมาถามคุณอนิชาปิดท้ายช่วงที่สองก่อนว่า
คือตอนนี้สิ่งที่กังวลมากที่สุด

ก็จะว่าร้องเรียนก็ไม่เชิงนะ

คนก็อาจจะรู้ว่ามันเป็นข่าวใหญ่นะคะตั้งแต่ปีที่แล้ว
คือตอนนี้ห่วงอะไรคะเพราะดูแล้วไม่มีอะไรสะดุดนะ
ถามว่าห่วงไหมห่วงอะไร
ไม่รู้จะห่วงอะไรอะค่ะแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของ

เป็นหลัก ค่ะเพราะว่า

เราก็คือเราเชื่อในกระบวนการกฎหมายดีกว่าค่ะ
เราเราถึงอยากเดินทางนี้
แต่จริงแล้วเนี่ยแพ่งเนี่ยไม่ต้องขึ้นศาลก็ได้ถูกไหมคะ
คือแพ้เรื่องเรียกร้องกัน

คือถ้ามานั่งมานั่งคุยกันก็ได้ใช่ไหม
คือถ้าไม่ต้องฟ้องแพ่งก็นั่งคุยกันก็ได้ใช่ไหมคะ
คือยังไงผมพังทีมทนายดูแล้วก็มีความจำเป็นฮะ

แต่ถ้ามันราบลื่นกว่านี้ไม่ต้องฟ้องก็ได้
คือก็เหมือนกับนัดมาคุยกัน

คือในระบบศาลเองเนี่ยก็มีระบบไกลเกลี่ยอยู่แล้วครับ อืม

ตอนนี้แพ่งแพ่งหรืออาญานำกันคะ?
ตอนนี้คือแพ่งมีวันนัดแล้ว

ถ้าฟังจากที่คุณอนิชาให้ข่าวแล้วเนี่ยนะคะดู
คือจริงยังไม่ได้มีอะไรสะดุดเพียงแต่ว่า ใจคนเป็นลูกอะนะคะ
ใจครอบครัวคืออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะมันได้แต่กะกันเท่านั้นว่าเวลาเข้าไปเวลานี้
รับแจ้งเวลานี้ไปพบว่าคุณแม่มีอาการแบบนี้
ผลชนะสูตรมาเป็นแบบนี้แต่ว่า สองครั้งที่นัดยังไม่เจอไม่ได้เจอกันเลยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ยังไม่ได้สายคุณหมอนะคะ
แต่เดี๋ยวเราคุยกับคุณหมออีกหนึ่งท่านรองอธิบดีสบส.
เดี๋ยวคุยกันแล้วกันว่าอาจจะได้คุยกับตัวคุณหมอเองแล้วด้วยก็ได้นะคะ

คุณผู้ชมคะระหว่างนี้รอสายรองอธิบดี
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ว่าจริงแล้วถ้าอ่านอ่านก็เจอนะคะว่า

อ่า ชี้ก่อนแต่ทีนี้ถ้าดูจากทรงลักษณะนี้แล้ว
น่าจะอยู่ในชุดอนุชุดเล็กส่งขึ้นชุดใหญ่

อ่าซึ่งเราเคยไปตามกับแพทยสภาไหมคะ
ว่าตกลงยังไงวิธีปฏิบัติเป็นยังไง
หรือว่าได้คุยกับคุณหมอ

ว่ามันมีวิธีการอธิบายไหมว่าใช้ยาชาขนาดนี้
วิธีปฏิบัติแบบนี้เคยได้คำตอบอะไรไหมคะ

มีคือจริงแล้ว
ตอนที่แพทยสภาสอบอะค่ะเขาก็มีสอบฝั่งเราเหมือนกันนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นเราก็ได้เข้าไปแล้ว
แต่ว่าถ้าเราไปถามเรื่องของคุณหมออะไรแบบนี้แต่ว่าก็ไม่มีใครตอบนะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องภายในเหมือนกันนะคะ
ที่ทางกระบวนการของเขาต้องจัดการ เอ๊ะตอน
ตอนที่แพทยสภาเรียกทางครอบครัว ไปเนี่ยนะคะ ค่ะ

แล้วมีแพทย์สภาได้มีอธิบายให้ฟังไหมคะว่าขั้นตอนเป็นยังไง
โดยเฉพาะขั้นตอนการรักษาว่ามันต้องมีการฉีดยาชาเข้าหน้าก่อนไหมหรืออย่างนี้

คือจะเชื่อว่าที่นั่งอยู่ในห้องนั้นคือเฉพาะทาง
แต่จะว่าหน้าที่ของเขาหลักๆ แล้วคือสอบเราว่า
เราเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
หรือว่าสิ่งที่เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคืออะไร
เพราะว่าตามที่เข้าใจนะคะก็คือเขาเขาต้องดูกระบวนการว่า
เป็นไปตามที่ต้องทำไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนที่เจอเรื่องสถานประกอบการเนี่ย
ไม่มีผลต่อตัวคุณหมอถูกไหมคะ

ต้องรับผิดชอบว่าทำไมปล่อยให้สถานประกอบการผิดใช่ไหมคะทนายจงศักดิ์
คือจริงเรื่องนี้มีความผิดทางอาญาด้วย
ไม่มีใบอนุญาตเนี่ยสถานประกอบการมีอยู่แล้วครับ

ชื่อคุณหมอเป็นคนเดียวไหมคะที่เป็นเจ้าของสถานประกอบการ
เรียนเห็นมีชื่อลักษณะเป็นชื่อบริษัทอะ
แต่ว่าคุณหมอคือผู้รับผิดชอบคนเดียวไหมคะ

เพราะผมไม่แน่ใจว่าพนักงานสอบสวนได้มีการสอบเรื่องนี้ไว้หรือเปล่า

ทีนี้ค่ะในส่วนของผลชนสูตรที่ออกมานอกเหนือจากนี้ที่ฉัน
เห็นสาม สามลักษณะอาการที่ระบุไว้ว่าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตแล้วเนี่ย
มีอะไรที่ยังคาใจ อยู่ไหมคะ
คือผมว่าเรื่องที่เกิดทั้งหมดถ้าถ้าฟังจากข้อได้จริงทั้งหมดเนี่ย
ประเด็นก็คือว่า ผู้เสียหายเข้าไปอยู่ในห้อง กับคุณหมอแล้วก็ผู้ช่วยเนี่ย
สองชั่วโมงในนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ อันนี้คือประเด็นประเด็นหลักในคดี ซึ่งแน่นอนว่าต้องเกิด ในการกระบวนพิจารณาของศาลนะฮะคงเป็นหน้าที่ของทนาย
เพราะว่าเป็นคดีหลัก จะชี้ว่าถูกผิดแล้วจากนั้นค่อยว่าจะต้องชดเชยชดใช้กันแค่ไหน ใช่ครับใช่ครับ

ตอนนี้ยังอยู่ในชั้นอายการแล้วแพ่งจะนัดแล้วปลายเดือนตุลาเนี่ยนะคะเท่ากับว่า อาญายังไม่ได้ชี้เท่ากับแพ่งต้องต้องไต่เขาเรียกอะไรคะเอ่อคุยกันเองในศาลใหม่ทั้งหมดเลยป่ะคะ คือในในในส่วนของทางแพ่งเนี่ยจริงๆต้องฟังผลคดีอาญาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
เราต้องการฟ้องไปก่อนเพื่อให้เกิดกระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับ
แล้วก็ต้องการให้ กระบวนพิจารณาของคดีมันมีความคืบหน้า
ไม่ว่าจะเป็นอาญาหรือแพ่งก็ตามเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย
มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับประเด็นหลักๆ

ถ้าสมมุติไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม อาญาชี้ไม่ทันอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่ายังอยู่ในชั้นอายการ แล้วแพ่งทำไงคะ?

ไม่ได้ครับเรื่องจำหน่ายคดีเนี่ยเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของทนายคุณหมอ
พอแพ่งเนี่ยจะมีกระบวนการไกลเกลี่ยก่อนนะครับ

สามารถยื่นคำให้การในวันนัดได้ครับผม
โดยไม่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายอะไรเลยเหรอคะ?
ในตอนนั้นมันเป็นคือขั้นตอนในคดีแพ่งเนี่ยมีการฟ้องก่อนแล้วก็นัดไกลเกลี่ยใช่ไหมครับ
ถ้าไก่เกลี่ยคุณหมอไม่มาหรือตกลงกันไม่ได้
ถึงจะสอบคำให้การในวันเดียวกันครับ

เราจะรู้แล้วว่าคุณหมอ มาหรือเปล่าส่งทนายมาไหม

จะรู้แค่ว่าสู้จะไปเจอกันที่ศาลหรือเปล่า

คือผลที่จะรู้คือจะไปสู้กันที่ศาลหรือเปล่า
แต่จะไม่มีมานั่งคุยกันว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ผลชนสูตรเรียกมาดูมีผู้เชี่ยวชาญมานั่งด้วย
อันนั้นเป็นขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งที่ว่าหลังจากที่วันแรกเนี่ย
แน่แน่นอนแล้วเขาเขาไม่เจรจาต่อสู้คดีแล้ว

เป็นหน้าที่ของทนายที่จะต้อง พยานหลักฐานต่างๆต้อง
ในกรณีเรื่องการฟ้องอันนี้เป็นฟ้องผู้บริโภคใช่ไหมคะ

หลังจากเกิดเหตุการณ์กับคุณแม่คุณนิชาแล้วเนี่ย
มีมีใครที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ไปรักษาก่อน

หรือ หรือมีใครที่มีลักษณะแบบเดียวกันบ้างไหมคะ
คือ คดี อื่นๆใช่ไหมฮะ เทียบเทียบที่ติดใช่ใช่ ที่ติดต่อ
คือมันจะมีลักษณะแบบว่าเช่นบางคนเจอกรณีนี้แล้วเป็นข่าว

ไม่ต้องฟ้องร่วมกันนะคะแต่หมายว่าให้ข้อมูลเข้ามามีไหมคะ

คือจะต้องเรียนแบบนี้ค่ะว่าสาขาที่คุณแม่ไปทำอะค่ะ อย่าง

คือจ๊ะไปนี่สายไฟยังโยงอยู่เลยค่ะ
เราขึ้นไปเนี่ยสายไฟยังห้อยอยู่เลยค่ะ
ไม่ได้เป็นที่ที่ ควรจะเปิดบริการแล้วขอใช้คำนี้ดีกว่า
ตอนที่ขึ้นไปแล้ว คนในครอบครัวไปเจอคุณหมอได้คุยอะไรกันบ้างคะ

จ๋าไปถึงไปไปถึงเป็นคนที่สามแล้วค่ะ
คือคือพี่ไปถึงก่อนกับกับอีกคน
หนึ่งที่เป็นที่ที่ทำงานร่วมกันนะคะไปถึงก่อน

กว่าจะไปถึงนี่ก็เกือบเกือบทุ่มแล้วค่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
จุดนั้นก็คือเห็นคุณหมอวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย
แต่เราก็จุดนั้นก็เอาจริงๆลึกๆก็คือช็อกอยู่แล้วก็ไม่อยากคุยกับใครด้วยอะ
ไม่ได้ทันพูดหรืออธิบายอะไรกันใช่ไหมคะ

คุณหมอมีการพูดคุยกับกับกับพี่อีกคนนึงค่ะที่ ที่ไปกับเรา ค่ะ
เขาก็จะมีบท สนทนาว่าแบบ เหมือนคุณหมอจะมาคุยด้วย อย่างเงี้ย
ร้องห่มร้องไห้แล้วพยาบาลก็เดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งได้รับคำอธิบายตั้งแต่วันนั้นไหมคะสำหรับพี่สาวที่ไปถึงคนแรกเลย พี่สาว
ก็ไม่ได้ไม่ได้รับค่ะเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยแต่ว่า สติของทุกคนอยู่กับการช่วยคุณ แม่ก่อนช่วยคุณ แม่

เพราะฉะนั้นจุดนั้นของเราคือคือถ้าลึกคือเราไม่ได้สนใจคุณหมอแล้วอะค่ะ
เราได้เห็นแวดล้อมไหมคะว่ามีคนอยู่ทั้งหมดกี่คน
หรือว่ามีคนอื่นได้พยายามจะพูดกับคนในครอบครัวบ้างไหมคะ
แต่ว่า จำไม่ได้เลยค่ะ

จำไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าวันนั้นพอไปถึงปุ๊บเนี่ยจำได้ว่าเดินขึ้นไปเนี่ย
ขึ้นไปแล้วเข้าไปถึงตรงตรงห้องที่คุณแม่อยู่เลยค่ะ เอ่อตอน
ตอนท่านแรกที่ไปถึงเนี่ยคือพี่สาวถูกไหมคะใช่ค่ะสภาพที่เห็นขอ

ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นเหมือนเตียง

เตียงพยาบาลปกติอย่างเงี้ยค่ะค่ะ

สภาพลักษณะที่เห็นเนี่ย

แต่ว่าเขาได้บอกไหมว่ารักษณะแบบนี้คือ
ยังจะปั๊มได้อยู่ไหมหรือขอโทษนะคะคุณแม่ ค่ะได้ได้ได้ค่ะคือคือ อธิบายยังไงดีตอนที่จ้าไปถึงเนี่ยกู้ภัยถึงแล้ว กู้ภัยถึงแล้วนะคะซึ่ง กู้ภัยตอนนั้นเนี่ยไปถึงเนี่ย คือเหมือนที่จ้าบอกคุณแม่ไปตั้งแต่
คุณหมอได้มีการบอกว่าเขาเริ่มช่วยชีวิตคุณแม่มานานแล้ว

ก็คือเขาก็คงพยายามจะทำทุกอย่าง

ภัยไปเนี่ย ก็ คือเวลามันห่างไปนานมากแล้วอะค่ะ
และหลังจากกู้ภัยก็เป็นของโรงพยาบาล
พอของโรงพยาบาลมาถึงเนี่ย เขาก็เหมือนบอกว่าแบบ

คุณผู้ชมคะเราติดต่อท่านรองอธิบดีสบสไว้นะคะ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะแต่ว่า เมื่อสักครู่นี้โทรไป
ท่านยังไม่รับนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ถ้า
ถ้ามีอะไรติดขัดแล้วเราได้คุยอีกก็จะขอคุยกับท่านอีกนะคะ
ทีนี้ หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วครอบครัว แน่นอนนะคะ
ไม่มีใครเตรียมรับอยู่แล้วนะคะเอ่อ ได้มีการพูดคุยกันไหมคะ
ว่าจริงแล้วก็ถ้าหมอมาคุยคงไม่ต้องเป็นคดี
หรือสมมุติว่าถ้าคุณหมอหรือผู้ช่วยคุณหมอนั่งดูรายการอยู่
สิ่งที่เราอยากสื่อสารที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
คือจะว่าสิ่งที่เราอยากสื่อสารเราสื่อสารไปหมดแล้วนะครับ
เพราะว่า ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่อง ก็ได้มีการคุยกับคุณหมอ นะคะว่า
ว่าวันนั้นเลยหลังจากงานศพเลยค่ะ
พี่สาวจ๊ะกับจ๊ะนั่งรถกลับมาด้วยกันจ๊ะเป็นคนขับกลับมาบ้าน
เราก็บอกพี่สาวบอกว่าโทรหาหมอสิ โทรเลย เพราะเราอยากรู้
ซึ่งเราก็มีคุยกับคุณหมอว่า เฮ้ยเราเข้าใจว่าเรื่องแบบนี้
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เราต้องการความจริง
ถ้าเกิดวันนี้คุณเดินมาแล้วคุณพูดความจริง นิดนึงอะ
ก็ ก็อาจจะเป็นอีกหนังอีกม้วนหนึ่งอะค่ะแต่เรื่องของคดีอาญาเขาก็ต้องดำ
ไปนะคะเพราะนั่นเป็นเรื่องของกฎหมายแต่ว่าอีกมุมหนึ่งจ๊ะบอกไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามัน มันไม่ได้ไปทางนั้นเลยอะ
คุณผู้ชมคะตัวเลขสอง สองร้อยล้านที่เห็นในข่าวเนี่ยมัน
มันก็ดูน่าตกใจนะคะสำหรับคดีที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความซับซ้อน
แล้วก็เป็นเหตุที่เกิดไม่ได้ มีความดูโหดร้ายเหมือนคดีอาชญากรรมอื่นที่เราได้เห็นนะคะ
แต่ว่า ก็อย่างที่บอกคืออาจจะเป็นเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากคนที่เป็นเสาหลักของบ้านนะคะ
ก็เลยทำให้ตัวเลขมันก็ดีดขึ้นมา
แต่ประเด็นของเรื่องนี้คือว่าตอนนี้ดิฉันก็ยังไม่สามารถสรุปและบอกคุณผู้ชมได้ว่า
ตกลงแล้วเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยตกลงเกี่ยวข้องกับตัวยาชาที่ได้ฉีดเข้าไปหรือเปล่า
เพราะว่าในผลชนสูตรบอกอาการที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะมาจากระหว่างการช่วยชีวิต
แต่ทีนี้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันจริงหรือเปล่าแล้วทำไมถึงสลบไปได้
ด้วยตัวยาแบบนี้ด้วยขนาดเท่านี้อันนี้ก็สรุปไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถจะบอกได้นะคะว่าต้องระวังอย่างนั้นนะคะ

สิ่งที่เกิดขึ้นของแท้จริงจะไปอยู่ตอนที่สู้กันในคดีอาญาในศาลค่ะ
ว่าตกลงแล้วผู้เชี่ยวชาญจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ของครอบครัวนี้กันแน่
และนั่นคือประเด็นเดียวค่ะที่มาของสองร้อยล้านว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
เขาถึงออกมา หมดเวลาของรายการขออภัยที่ทำให้ต้องกลับไปเล่าเรื่องใหม่ทั้งหมด
เพราะมันเพิ่งเกิดมาก็จริงเราไม่ได้นานเลยขอบคุณที่ออกรายการนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสัปดาห์หน้าพบกันสวัสดีค่ะ